คุณผู้ชมคะเมื่อวานเราเล่าเหตุการณ์นี้ไป
คุณผู้ชมยังจำได้ไหมคะที่มีผู้ชายคนนึง
ขับรถสปอร์ตสองประตูมาจอดที่ตรงข้ามที่ว่าการ
ของที่ตำบลอำเภอของอำเภอบ้านแหลมตำบลบ้านแหลมนี่แหละนะ
เดินข้ามถนนมาบอกว่ามีปัญหาจะไปเคลียร์กับกำนันที่ตำบลบ้านแหลม
แต่ไปไม่ถึงค่ะเดินไปกลางถนนปุ๊บถูกมอเตอร์ไซค์เฉียวล้ม
ได้รับบาดเจ็บเลือดอาบเลยมอเตอร์ไซค์ก็ขี่หนีไปเลย
เรื่องนี้มีความคืบหน้าเพราะว่าตามเจอตัวเพื่อน
คนที่เอาปืนไปเก็บในรถแล้วและมีภาพจากวงจรปิด
ไล่ดูกันไปเลยนะคะ ภาพวงจรปิดนี้คือตอนบ่ายโมงสามสิบแปดนาทีเก้ามกราคม นี่ฮะ
รถสปอร์ตจากัวสีแดงเมื่อกี้นี่ขับตรงวงเวียนมาแล้วใช่ไหมคะ

เป็นรถของนายเสกสรรสุวรรณสายชนวัยสี่สิบหกปี
คนนี้เป็นเจ้าของร้านอาหารทะเลชื่อดังด้วย
ขับผ่านวงเวียนตำรวจบ้านแหลมเลี้ยวไปที่ทำการกำนันตำบลบ้านแหลมค่ะ
ตั้งใจจะไปคุยเคลียร์กับนายปรัชญาสุขารมหรือว่ากำนันยีน
คนนี้คือนายเสกสรรนะ คนขับจากัวสีแดงนะรถสปอร์ตครับ
จากนั้นขับวกไปจอดฝั่งตรงข้ามที่ทำการกำนัน

แต่ มอเตอร์ไซค์ไม่รู้มาจากไหนแหละ

ชนเขาเต็มเลยจนได้รับบาดเจ็บ
ปืนกระเด็นหลุดมือไปเลยค่ะ

ไปพร้อมกับเพื่อนคือนายบัญญัติทุ้งทิ้ง
เห็นเพื่อนโดนรถชนปืนกระเด็น
เอายังไงดีเอาปืนเก็บเข้าไปในรถก่อน

แล้วก็รีบนำตัวนายเสกสรรที่โดนรถชน

ได้คุยกับนายกรพี่ชายนายเสกสรรเขาบอกว่า
คือเสกสรรกับกำนันยีนทะเลาะกัน ครับ
แต่สองคนไม่ใช่คู่กรณีที่แท้จริง
เพราะคู่กรณีจริงก็คือเพื่อนสาวคนสนิทของนายเสกสรร
ไปมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับกำนันยีน

แล้ววันเกิดเหตุนายเสกสรรก็มีอาการมืนเมา

พี่ชายบอกเตือนน้องแล้วห้ามน้องแล้วว่าอย่าทำอย่าไป

น้องก็ยังไปแถมชวนบัญญัติไปด้วยกัน
เบื้องต้นตำรวจตามตัวเจอบัญญัติแล้ว
คุมตัวเอาไว้เลยเพราะถือว่าคุณคือผู้ร่วมกระทำผิด

เดี๋ยวอาการดีขึ้นอะไรยังไงเมื่อไหร่เดี๋ยวต้องมาสอบปากคำกัน
เราส่งคุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ที่จุดเกิดเหตุ
นะคะนี่คือจุดเกิดเหตุนะเป็นถนนค่อนข้างกว้างเหมือนกันเนาะ
ตรงนั้นเขาบอกยังมีคราบเลือดกองอยู่กลางถนนเลยนะคะ
ส่วนที่ทำการกำนันบ้านแหลมวันนี้ปิดประตูเงียบค่ะไม่มีคนอยู่
เราได้คุยกับแม่ค้าที่เห็นเหตุการณ์
คุณอนันต์ชนะพฤษเธอบอกว่า
เห็นตั้งแต่ตอนรถสปอร์ตสีแดงขับมาจอดเลย
แล้วก็เห็นผู้ชายที่ขับมาลากปืนลงไปเลย
จังหวะข้ามถนนรถก็ชนเขาเลยอีกเหมือนกัน
ส่วนตัวไม่รู้หรอกนะว่าทั้งคู่มีปัญหาอะไรกัน
แต่ก็คงจะเป็นเรื่องส่วนตัวนั่นแหละ
แต่พฤติการเขาอุกอาจมากเลยนะ
แม่ค้าพูดว่าไงรู้ไหมคะ นี่โชคดีจริงนะ ว่าไงฮะ
ที่เขาถูกชนจนปืนหลุดจากมือแล้วล้มไปก่อน

พอสักพักหนึ่งเห็นรถคันสีแดงจอดอยู่

แล้วก็ว่าเขานั่งทำอะไรอยู่ตรงเกาะกลาง
ของมันตกแล้วแล้วเขาก็บอกว่ามอไซค์เฉียว

มันอาจจะหนีเพราะว่ามันเห็นปืนก็ได้
อาจจะตกใจแล้วบางทีคนไม่สังเกตบางทีมันอาจจะอยู่ตรงนั้น
แต่ด้วยความเห็นปืนก็เลยไม่แสดงตัวว่าตัวเองเป็นคนเฉียว
นั้นนะคะกำนันได้ออกมาไหม แกได้ออกมา หน้าบ้านหรืออะไรไหม ไม่รู้อะ ไม่
ไม่รู้เหมือนกันเพราะเราอยู่ตรงนี้เราแต่เห็นคนยืนเยอะแยะแต่ไม่รู้ว่ากำนันอยู่ไหม
เราก็ไม่รู้หรอกว่าสาเหตุมันเกิดมาจากอะไร
แต่ว่าแถวนี้มันไม่มีการมาทะเลาะเบาะแว้ง
หรือว่าอะไรกันเลยก่อนหน้านี้ก็ไม่มีนะ
โอ้โหแต่เห็นนายเสกสรรถืออาวุธสงครามอาจอาจอาจมาแบบนี้

เพราะว่าตรงนี้อยู่ในพื้นที่ชุมชน
มเราก็พยายามจะไปถามข้อมูลจากทั้งสองฝ่าย
ไปหานายเสกสรรก่อนไปที่บ้านเลยค่ะ

คนในบ้านก็บอกว่าไม่ขอให้ข้อมูลอะไรก็แล้วกัน
รู้แค่ว่าเป็นเรื่องส่วนตัว
ส่วนปมปัญหาก็อย่างที่พี่ชายเขาเล่าไปนั่นแหละ

แต่เป็นเพื่อนสาวคนสนิทที่เป็นชนวนทำให้ทั้งคู่เนี่ยมีปัญหาแล้วก็ต้องมาเคลียร์กัน
เราก็อะไม่เจอเสกสรรไม่เป็นไรไปหาปรัชญาสิกำนันยีน
ลงพื้นที่ไปบ้านกำนันยีนแม่กำนันยีนก็ไม่อยู่บ้าน
ก็เจอแค่ญาติญาติก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าปมสาเหตุมันคืออะไร
แต่ก็คงจะเป็นเรื่องส่วนตัวนั่นแหละ
เรื่องนี้พลตำรวจตรีอุทัยกวินเดชาธร
ก็อย่างที่พี่ชายให้ข้อมูลกันไป
คือมันไม่ใช่เรื่องบาดหมางอะไรรุนแรง
แต่เป็นเรื่องไม่เข้าใจกันเกี่ยวกับที่มีผู้หญิงเพื่อนหญิงเป็นชนวนอะนะ
เดี๋ยวจะพูดคุยกับทั้งสองฝ่ายเพื่อไม่ให้เหตุการณ์มันลุกลามบานปลาย

เรื่องที่จะเคลียร์กันแล้วยังไม่ได้เคลียร์เนี่ยอันนั้นไกล่เกลี่ยได้

มีอาวุธปืนสงครามที่นายทะเบียนออกใบอนุญาตให้ไม่ได้ไว้ในครอบครอง
และพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
เบื้องต้นตำรวจขอตรวจสารเสพติดด้วยนะคะ
ไม่รู้เหมือนกันแหละว่ามีหรือเปล่าแต่ขอตรวจไว้ก่อน
แล้วถ้ามันมีหรืออะไรยังไงเดี๋ยวสรุปสำนวนแจ้งข้อหาเพิ่ม
อย่างที่ชาวบ้านบอกไม่อยากจะนึกภาพเลยนะคุณนะ

ไม่โดนรถจักรยานยนต์เฉียวชนซะก่อนเนี่ย
จะถือปืนมายิงใครยังไงบ้างนะฮะ